เป็นการทำธุรกรรมทางการเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์กับหน่วยงานของรัฐนะครับ

เป็นการทำธุรกรรมการเงินผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์กับหน่วยงานของรัฐครับ
หรือว่าเป็นหนึ่งในแบบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติของรัฐบาล
โดยประชาชนที่ลงทะเบียนจะต้องมีข้อมูลอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับ ได้แก่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็เลขที่บัญชีของธนาคารนั่นเองครับ
เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนั้น
ใช้รับเงินสวัสดิการจากรัฐบาล
หรือเงินคืนภาษีจากกรมสรรพากร
เข้าบัญชีที่สมัครแล้วก็ผูกกับบริการได้ทันทีนะครับ
มีบางคนเนี่ยได้บ้างบางคนก็ไม่ได้บ้างได้ช้ากันบ้างนะครับ
ต่อไปนี้หลังจากวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้า
สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นชาวบ้านเป็นเกษตรกรนะครับถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือกรณีประสบภัยพิบัติหรือผลผลิตตกต่ำในการเยียวยาต่างๆนะฮะ
แล้วก็เข้าบัญชีธนาคารที่คุณผู้ชมนั้นไปลงทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐเอาไว้นั่นเองสะดวกสบายมากๆนะครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารของรัฐไม่จำเป็นต้องเป็นทกศต่างนะครับ
ทำให้เกษตรกรนั้นสะดวกแล้วก็มีทางเลือกในการรับเงินโอนจากรัฐบาลมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ทีนี้ก็มีคำถามว่าและผู้สูงอายุขึ้นไปจะทำอย่างไร
ผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปหากรัฐบาลจะจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกติเนี่ย
ต้องลงทะเบียนแล้วก็ส่งสำเนาบัญชีธนาคารใช่ไหมครับ
ต่อไปนี้จะช่วยลดขั้นตอนการลงทะเบียนมากขึ้นด้วยครับ
รวมทั้งเงินสวัสดิการของข้าราชการเช่นเงินบำเน็ตบำนานเบี้ยหวัด
ลงทะเบียนตอนเป็นนุ่มเป็นสาวก็จะไปได้เงินชราภาพตอนแก่ไปด้วยเลยนะครับ
ลดความยุ่งยากของรัฐด้วยครับทำให้ประชาชนนั้นได้เงินจากหน่วยงานของรัฐเร็วมากขึ้นด้วย
หรือ หนึ่ง รหัสเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
ส่วนค่าธรรมเนียมยังไม่ได้มีการกำหนดชัดเจนว่าจะเก็บเท่าไหร่เก็บหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าประเมินว่าจะถูกกว่าการโอนเงินข้ามธนาคารในปัจจุบันแล้วก็มีหลายธนาคารเริ่มเปิดให้บริการลงทะเบียนแล้วด้วยนะครับ